เรื่องของครอบครัวของคุณตาจรูนคุณตาซาเล้งนะครับ
ซึ่งคุณตาก็เสียชีวิตไปแล้ว
ท่านก็ติดตามข้อมูลข่าวสารกันมาตลอด

ที่ไปอาศัยอยู่ที่พระนครศรีอยุธยา
บ้านเกิดเก่าแก่ของคุณตาจรูนนะครับ

แล้วก็เงินที่ได้รับจากกระทรวงยุติธรรม
ค่ะก็คือลูกสาวคนเล็กที่ชื่อว่า

คือรายงานข่าวบอกว่าก็อมเงินไป
แสนกว่าบาทที่ได้มาจากกระทรวงยุติธรรม

ก็เหมือนกับว่าอยากจะเอาไปใช้จ่ายของตัวเอง

คุณเตชะทัพทองกับเพจแหม่มโพดำ

ตั้งแต่คุณตาถูกวัยรุ่นชาย

เปิดบัญชีรับบริจาคต่าง

ตกลงวันนี้นะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ในครั้งนี้ก็เลยทำให้
มีความเคลื่อนไหวออกมาเยอะนะครับ

ระดมเงินช่วยเหลือครอบครัวของคุณตาจรูน

หยิบยื่นน้ำใจมาถึงคุณตาซาเล้ง
ครอบครัวมีเงินบริจาค
ถึงล้านสองแสนบาท

เป็นหนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นบาท

ทางคุณเตชะทัพทองและเพจแหม่มโพดำ

ภรรยาของคุณตาหลังจากที่คุณตาเสียชีวิต

ไปประสานที่กับทางของทางวัด

แต่มันมีปัญหาเกิดขึ้นก็คือลูกสาวคนเล็ก
คุณตาจรูนกับคุณยายฉลวยมีลูกสองคน
คนโตผู้ชายคนเล็กคือผู้หญิง

วนิดามณีพันธ์ชื่อเล่นชื่อเจี๊ยบ

ทีนี้ปัญหาก็คือว่าลูกสาวเนี่ย
เอาเงินส่วนหนึ่งของคุณยายไป

แล้วก็ให้พาไปแจ้งความไว้ที่สพบ

พอมีปัญหาเรื่องราวต่างเกิดขึ้น
ล่าสุดวันนี้เพจแหม่มโพดำมีความเคลื่อนไหวนะครับ

ปวดหัวกับลูกสาวตาจรูนเหลือเกิน

ถึงขั้นใช้คำว่ากูย่าน

กลัวมากเลยผู้หญิงคนนี้ไม่อยากเจออีกแล้ว

ไม่ขอโพสต์อะไรถึงเจี๊ยบลูกสาวตา

หลังจากที่เจี๊ยบส่งข้อความ

ส่งผู้สื่อข่าวไปทำข่าวที่บ้าน
แล้วก็ต่อว่าเรื่องเงินบริจาค

แม่เนี่ยเป็นคนบ้าเป็นคนสติไม่ดี

แล้วก็ไล่ควีนเลยบอกว่า
ถ้าเป็นห่วงยายฉลวยมากก็รับไปเลี้ยงเองสิ

แล้วก็ประชาชนบริจาคเงินให้กับครอบครัวของคุณตาจรูน

เพราะฉะนั้นเมื่อคุณตาจรูนเสียชีวิตไปแล้ว

ก็ควรเป็นของคุณยายฉลวย
เก็บไว้กินไว้ใช้ในบ้านปลายของชีวิต

ไม่ใช่ปล่อยประละเลยทิ้งแม่ให้อยู่คนเดียว

ซึ่งถือว่าไม่รักษาคำพูดเหมือนกับตอนที่เคย

เมื่อพ่อไม่อยู่แล้วจะดูแลแม่อย่างดี
นี่แหละค่ะก็จากข้อมูลทั้งในเพจแหม่มโพดำที่คุณภาคภูมิบอกไปนะ ครับ
ข้อมูลจากคุณเตชะทัพทองนะมันก็ตรงกันตรงกันหมดเลยอะ
แล้วก็ข้อมูลจากนายประพฤติลูกชายคนโตของครอบครัวนี้ค่ะ
เขาก็ยืนยันกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเลยนะว่ามันมีปัญหาจริง
เรื่องทองของแม่ที่หายไปมันหายจริงนะคะ
รวมถึงเรื่องของเงินเยียวยาจากกระทรวงยุติธรรม หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเนี่ย
ก็เนี่ยตัวน้องสาวตัวเจี๊ยบเนี่ยก็เอาไปจริง
แล้วก็พฤติกรรมของน้องสาวแย่มากหลังจากคุณพ่อเสียชีวิตไปครับ
ที่แย่มากเลยก็คือด่าแม่ค่ะ
ถ้อยคำรุนแรงด่าแม่ตลอด
แม่ให้อยู่ลำพังลักเล็กขโมยน้อยขี้เกียจไม่ยอมทำงาน
แล้วก็จะเอาเงินที่เขามาช่วยเหลือครอบครัวเนี่ยอยากจะไปซื้อรถ
เนี่ยค่ะแล้วก็ผู้สื่อข่าวก็ตามไปดูที่บ้านที่จังหวัดพระนครศรีธุยาที่เมื่อวานเรานำเสนอไป
คุณผู้ชมก็ต้องพิจารณาดูเอาเอง
ว่าพฤติกรรมของเจี๊ยบลูกสาวคนเล็กเนี่ยมันตรงกับทางเพจแหม่มโพดำบอกไหม
ตรงกับที่นายเตชะบอกไหมตรงกับที่นายประพฤติลูกชายคนโตบอกไหม
ก็ต้องขึ้นอยู่กับการพิจารณาของคุณผู้ชมนะเราก็นำเสนอข้อมูลตรงไปนะคะ
แต่นี่แหละค่ะเหตุการณ์ที่ยายฉลวยไปแจ้งความกับตำรวจว่าทองหาย
แล้วตำรวจก็โทรศัพท์ติดตามตัวลูกสาวที่ชื่อเจี๊ยบลูกสาวคนเล็กเนี่ยนะคะ

เมื่อวานผู้สื่อข่าวไปหายายฉลวยที่บ้าน เจี๊ยบก็กลับมามาอยู่ ด้วย เนี่ย ใช่ กลับ ไปมา ยืนอยู่ข้างหลังเหมือนคอยกำกับอะว่าแม่จะพูดอะไรคอยคอยกำกับคอยดุอยู่แบบนี้ค่ะ อืม อ๋อ พอ รู้ว่าผู้สื่อข่าวมา เนี่ยก็ มายืนอยู่ ยืนอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยอืม ครั
ไม่ยอมให้คุยด้วยสักทีนะคะ

ไม่มีอะไรลูกสบาย ขอบคุณด้วยที่ทำให้
แม่สบายสบาย สบายไม่มีอะไรสุข กินแล้วก็นอน แล้วก็นั่งเก็บเนี่ยอะไรรกๆก็เก็บ

คืออยากจะมาสอบถามแม่ พอแล้วเออว่าเออเพราะว่าได้ได้ทราบว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
ไม่มีอะไรสบายไม่เป็นไร เนี่ยผม

ไม่ถามหนูไม่ให้สัมภาษณ์ เรื่องเงินอะไม่ไม่อันนี้

จะออกอะไรออกไปเลยไม่ต้องมาสัมภาษณ์แม่หนูแล้ว เจี๊ยบอะ
คือเงินเงินของของกระทรวงยุติธรรมที่ได้มาแสน
พี่จะไปลงข่าวยังไงพูดไปเลย เจี๊ยบอะเอามาแล้วไม่ได้
แม่ ไม่รู้ตอนนี้ตอนนี้แม่ตอนนี้ไม่รู้ คือพี่ไปได้แล้วค่ะ คือเจี๊ยบไล่ไปเลยค่ะ ก็คือเนี่ยผมไม่อยากให้

นะขอบใจลูกเออไม่เป็นไร ยังไงแม่แม่

ไม่เป็นไร พี่ไม่ไปหนูโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งนะ

ทำไมเจี๊ยบถึงไม่ happy ก็ไม่ happy ไงคะพี่เจี๊ยบไล่แล้วพี่
ผมรู้ว่าแม่มีทุกข์แต่แม่พูดไม่ได้ใช่ไหม

ทองได้คืนยังได้แล้วล่ะลูก

แต่ไม่ต้องมาขอดูนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของครอบครัวนะคะ

แล้วอย่างเมื่อวานที่แม่ไปแจ้งตำรวจนี่ตำรวจเขาว่าไงบ้าง
ไม่ว่าอะไรเขาบอกลูกกับแม่เดี๋ยวมันก็

ใครทำอะไรก็แม่ไม่ดีเดี๋ยวก็เข้าตัวเข้าไปลูกแม่

เป็นคำพรของแม่ให้แม่ร่ำให้แม่ไปเสย

พูดคำเดียวถามคำเดียวเมื่อมันไม่เจอก็ช่างมัน
แม่เอาคำเดียวสิ่งอะไรแม่เอาคำเดียว

คะเออหนูเป็นน้องสาวพี่ตั้มนะคะ

อย่าไปนั่นเขาไม่ว่าอะไร เขามาสัมภาษณ์เขาไม่ได้มา เมื่อแม่เขามาใช่เขามาคุยกับแม่เมื่อ มาหน่อยได้ไหมคะ
แม่สบายดีอย่าไป แบบนั้นคนเราต้องคิดแบบเต้บางทีไปให้ข่าวกันอย่างนู้นอย่างนี้ไหม
แม่เขามาเรื่อยอันนี้บอกแม่ทำไปเรื่อย
เขาก็พูดจาเพราะกับแม่นะเขารู้รู้คนไหนไงเขาดูรู้น่ะ
เหนื่อยไหมแม่ ไม่เหนื่อยเลยทำแบบนี้ทำอย่างเงี้ยแม่ทำทุกวันเดี๋ยวไปถูบ้านมั่งเช็ดโน่นเช็ดนี่อะแม่ทำนี้ทุกวันนะ
ท้อใจไหม ไม่ท้อโลกแม่ไม่ชอบอยู่เฉย รุ่นละ หนูหนูโลกรถข้าวค่ะ พี่คะขอแจ้งค่ะ มีแบบว่านักข่าวมาบุกรุกบ้านนะคะก็คือ
เขาไม่ได้มาบุกลุกเขามาสัมภาษณ์ คือแม่หนูไม่ไม่ค่อยรู้เรื่อง เขามาสัมภาษณ์อย่าไปอย่าไปว่าสติไม่ดีแม่เป็นคนดี
นี่ฮะคุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
คือเราตั้งใจไปที่บ้านของคุณยายเนี่ยอยากจะไปถามความจริงจากคุณยาย

แต่ก็อย่างที่ท่านเห็นนะฮะก็ลูกสาวก็คือเจี๊ยบก็จะอยู่แบบนี้

แล้วได้ยินคำว่าบอกว่าแม่สติไม่ดีหลายรอบนะ
ใช่ที่สุดแล้วถึงขั้นหยิบโทรศัพท์

เอาเป็นว่าที่เขาสนทนาเนี่ยปลายสายคือเหมือนกับบอกว่าตำรวจช่วยมาดูหน่อย

เนี่ยก็ คือคุณกิติศักดิ์พยายามที่จะสอบถามอยากจะคุยกับคุณยายว่า
ตกลงเรื่องราวทั้งหมดที่เขาว่ากันแบบนี้ว่ากันว่าแบบนี้
ตกลงมันจริงมันเท็จยังไงคุณยาย

แต่ก็เหมือนกับว่ายายเองก็ยังพูดอะไรได้ไม่เต็มปาก

ทีนี้เนี่ยจากพฤติกรรมของเจี๊ยบเนี่ยนะคะ
ทำให้พี่ชายเจี๊ยบนะคะที่ชื่อว่านายประพฤติเนี่ยค่ะ
ถึงขั้นเอ่ยปากเลยว่าอยากตบหน้าน้อง
เราก็ไม่ได้สนับสนุนความรุนแรงในครอบครัวนะคะ

แต่เขาบอกว่าอยากจะตบหน้าน้องสาวเพื่อเตือนสติ
จากพฤติกรรมที่เกิดขึ้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
คือตัวพี่ชายก็เล่าให้ฟังว่านอกจากขโมยทองแม่ไปแล้วเนี่ย

ยังขโมยสมุดบัญชีเงินฝากของแม่ไปด้วยนะ

ใช่ทีนี้เนี่ยก็เลยสงสัยว่าแล้วสมุดบัญชีมีกี่เล่มอะไรยังไง

คุณเตชะทัพทองออกมาบอกว่ามันมีเล่มหนึ่งอะค่ะ
ที่มีชื่อของคุณเตชะแล้วก็คุณยายฉลวย
ใช้ชื่อร่วมกันสองคนตรงนี้ไม่น่าเป็นห่วง
เพราะว่าจะมีการเบิกถอนเงินอะไรก็ต้องใช้ชื่อทั้งสองคน
ตอนนี้เนี่ยมีเงินอยู่ประมาณหกแสนกว่าบาทนะคะ
เงินตรงนี้ก็จะช่วยเหลือทางครอบครัว
แต่ในส่วนอื่นคุณเตชะบอกว่ามันก็นอกเหนืออำนาจที่จะเข้าไปก้าวล่วง
ก็เป็นเรื่องของคนในครอบครัวเขาแล้วไง
นายประพฤติมณีพันธ์ลูกชายของคุณตาซาเล้งนะคะ
ก็บอกว่าอยากจะเตือนสติน้องสาวจริงค่ะ
นางสาววนิดามณีพันธ์นะคะว่าหยุดเถอะ
การกระทำที่ไม่ดีต่อแม่สักที
เมื่อช่วงเช้าเนี่ยแม่โทรไปหาแล้วก็ร้องไห้ด้วยนะคะ
บอกว่าสมุดบัญชีเนี่ยหายไป
ก่อนหน้านี้ทองแม่หายไปแล้วแต่คราวนี้เนี่ยสมุดบัญชีหายไปด้วย
แล้วก็ชอบปล่อยให้แม่อยู่บ้านเพียงลำพัง
ตอนกลางคืนเจี๊ยบชอบไปดูลิเกไปทุกคืน
เนี่ยค่ะบางครั้งแม่อยู่คนเดียวจนต้องหนีไปนอนบ้านญาติอะ
นายประพฤติบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยอมรับเลยว่าอยากตบหน้าน้องสาว
ไม่ได้อยากทำร้ายร่างกายนะแต่อยากเตือนสติเหมือนดึงสติกลับมา
เพราะการเป็นลูกมาทะเลาะกับแม่เรื่องเงินเงินทองเนี่ยมันทำให้ครอบครัวเสียหาย
แล้วก็คุณพ่อเสียไปแล้วสงสารพ่อถ้าพ่อรู้เรื่องนี้พ่อคงจะเสียใจมากนะคะ
แล้วก็บอกว่าที่ผ่านมาการที่เจี๊ยบไปบอกสื่อว่า พ่อเสียชีวิตแล้วจะดูแลอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นเนี่ย
มันไม่จริงเลยพอพ่อเสียชีวิตไปจริงไม่เห็นดูแลเลยค่ะ
อยากจะให้เจี๊ยบกลับตัวกลับใจดูแลแม่หน่อยอย่างน้อยก็ควรจะเห็นแก่พ่อที่เสียชีวิตไปแล้ว
นายเตชะทัพทองก็บอกว่ายอดเงินเยียวยาเงินบริจาคตอนนี้มีอยู่ หกแสนหนึ่งหมื่น บาทนะคะ
เปิดบัญชีธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสเอาไว้ ห้าแสนบาทก็เป็นชื่อของตัวนายเตชะกับตัวคุณยายฉลวยอะค่ะ
ส่วนที่เหลือก็ไปเปิดเป็นบัญชีธนาคารในชื่อของคุณยายฉลวย
ตัวเองก็จะโอนเงินไปให้ทุกเดือนประมาณ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท
เงินส่วนนี้ยืนยันว่าไม่ว่าจะเป็นเจี๊ยบหรือใครหรือลูกชายเองก็ตามเนี่ยไม่มีสิทธิ์เอาไปเพราะเป็นชื่อสองคน
ส่วนเงินชดเชยหนึ่งแสนกว่าบาทจากกระทรวงยุติธรรมก็ยอมรับว่าไม่ได้เอาเข้าบัญชีกลางตามที่ตกลงกันไว้นะคะ
เพราะว่าเจี๊ยบเนี่ยไปอ้างกับยายฉลวยว่าจะเอาเงินไปซื้อของเข้าบ้าน
คุณเตชะก็เลยบอกว่ามันก็ยุ่งไม่ได้ไงก็ต้องปล่อยให้คนในครอบครัวเขาตกลงกันเอง
เพราะว่าเป็นส่วนที่มันนอกเหนือจากเงินบริจาคมันเป็นเงินชดเชยเยียวยาจากทางกระทรวงยุติธรรมอะค่ะ
ก็เงินบริจาคจะดูแลให้ส่วนอื่นเนี่ยมันก็นอกเหนืออำนาจละ
เงินบริจาคล้านสองก็มีซื้อบ้านน็อกดาวน์หลังที่คุณยายอยู่ณปัจจุบันเนี่ยสามแสนค่าถมที่นะค่าใช้จ่ายต่างๆในช่วงเวลาที่ผ่านมานะ
เอาเป็นว่าตอนนี้เหลืออยู่หกแสนหนึ่งหมื่นบาท เราเองเราก็ ไม่ได้อยากไปยุ่งอะไรหรอกครับ ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นเงินส่วนตัวของคุณยายของครอบครัวของลูกๆแต่นี่มันคือเงินบริจาคมันคือเงินบริจาคที่คุณยายเองก็เป็นฝ่ายที่ร้องมาตั้งแต่แรกเลยว่า ช่วยฉันหน่อยเถอะลูกเข้ามายุ่งวุ่นวายเหลือเกิน ใช่ค่ะ
เป็นเงินบริจาคที่อยากจะให้ ทางครอบครัวของเขามีชีวิตที่อยู่ดีมีสุขมากยิ่งขึ้น ไม่อยากจะให้มามีปัญหามาใครอมเงินใครภายใน ครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยต้องตามเรื่องนี้ให้เพราะเงินบริจาคก็คือเงินของพี่น้องประชาชนทุกคน ที่ดูข่าวของคุณตาซาเล้งแล้วก็เห็นใจ นะคะ ครับ อืมครับครับ ใช่ครับ